พูดถึงเรื่องของตำนานความอร่อยผมก็มีมานำเหนอเหมือนกัน

เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ไปทานอาหารที่มันเก่าแก่กันหน่อย
เป็นขนมกวนแม่ทวีปสูตรโบราณ

ดูจากคนทำรู้เลยว่าโบราณแน่นอนนะครับ

เก่าแก่ทั้งคนทำทั้งสูตรขนมพอกัน
แต่ว่าคุณกวนกว่าขนมแล้วตอนนี้

แต่ความหวานความอร่อยของมันเนี่ยสุดยอดอยู่แล้ว
ขนมกวนของคุณยายประทุมถนอมวงอายุ เก้าสิบ ปี

และอีกท่านก็คือนางทวีปถนอมวงอายุหกสิบสองปี
เป็นสองแม่ลูกที่สืบทอดการทำขนมกวนโบราณขนาดแท้

ปัจจุบันหาทานยากมากนะ

เพราะว่าขั้นตอนและการใช้เวลาในการทำเนี่ยนานมาก

แล้วก็แรงกวนต้องจากคนนะ
ขนมกวนแบบนี้ถึงจะอร่อยแล้วก็กวน
ถึงจะเป็นสูตรโบราณของเขา
คุณยายเล่าให้ฟังว่าเริ่มทำมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ทำขนมกวนเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมเอาไว้
เพื่อนำไปทำบุญที่วัดในวันตรุษไทยครับ
เพราะว่าตามประเพณีโบราณมีความเชื่อที่ว่า
ถ้าไม่ได้ใส่บาทด้วยขนมกวนในวันตรุษไทยเนี่ย
ญาติผู้ล่วงลับก็จะไม่ได้ส่วนบุญส่วนกุศลที่กระทำในวันนั้น

ขนมกวนเป็นขนมที่ใช้เวลาในการทำหลายขั้นตอน
อย่างที่ผมเล่าแล้วก็เกริ่นให้ตอนแรกนะครับ
ส่วนประกอบก็มีทั้งแป้งข้าวเหนียว
กะทิน้ำตาลปี๊บและถั่วลิสงคั่ว
โดยจะต้องทำการขันกะทิจากนั้นนะครับ
ก็จะนำไปเคี่ยวที่นี่เขาคันกะทิเองนะเห็นไหม
โอ้โหจัดการเองแทบทุกขั้นตอนเลยนะครับ
ในช่วงของการเคี่ยวในกระทะใบบัว
จะต้องใช้ฟืนแล้วก็เปลือกมะพร้าวเป็นเชื้อไฟในการกวนขนม
เมื่อกะทิแตกมันแล้วก็นำแป้งข้าวเหนียวที่ผสมน้ำ
ลงไปกวนกับกะทิแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บมันจะได้หวานหน่อยซึ่งขั้นตอนนี้
ต้องใช้เวลาในการกวนถึงสามชั่วโมง

วนอยู่อย่างนั้นสามชั่วโมงคิดดูแล้วกัน
และต้องคอยกวนขนมตลอดเวลา
เพื่อไม่ให้ขนมนั้นติดก้นกระทะ
ถ้าติดปั๊บขนมไหม้ไม่อร่อยนะผิดสูตรทันที
แล้วต้องคอยใส่ฟืนเพื่อให้สุมไฟให้ความร้อนนั้นมันคงที่นะครับ
เมื่อขนมสุกก็จะนำถั่วลิสงคั่วใส่ลงไปแล้วก็ยกพักให้มันเย็น
แล้วก็นำถั่วลิสงคั่วโรยหน้าขนมอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็หั่นใส่ ถุงถุง ละครึ่งกิโลกรัมครับ ทำไมไม่ใช้แก๊สอะ
ปัจจุบันก็มีลูกค้าขาประจำมาอุดหนุนขนมกวนของคุณป้าเขาเป็นประจำ
แล้วก็นำไปใส่บาททำบุญในวันตรุษไทย
ซึ่งตัวเองขายขนมกวนกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ราคาไม่แพงกับขั้นตอนที่ยุ่งยากแล้วก็ทำเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานขนาดนี้
เขาบอกว่าทุกวันนี้ต้องทำขนมกวนวันละสองรอบตกวันละสามสิบกิโลกรัม
และที่สำคัญก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของชาวบ้านแล้วก็ลูกค้า
นี่ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็เป็นสูตรโบราณที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์เอาไว้นะครับ
อยู่ที่จังหวัดสุโขทัย
ฉันว่าหน้าตาเขาจะคล้ายกับกะละแมนะ
วิธีการทำด้วยอย่างการเอากะทิลงไปกวนต่างใช่ไหมคล้ายกันเนอะ
จะเป็นแบบการปรับสูตรเล็กน้อย
ต่างกันตรงที่ถั่วลิสงจะใส่ลงไปเยอะมาก
ใส่ไปสองครั้งคือสุดท้ายก็ต้องโรยด้วยถั่วลิสงลงไปอีก
ความหวานมันเนาะน่าทานมากนะคะ